พาไปดูเรื่องของการรายงานยอดผู้ที่ติดเชื้อในวันนี้หน่อยค่ะ
หลังจากที่สบคมีการแถลงนะคะ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
ก็มีการแถลงว่าผู้ป่วยใหม่ติดเชื้อเพิ่มในวันนี้เนี่ยมี ยี่สิบเก้า ราย
รายแบ่งออกเป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสก่อนหน้านี้คือ สิบสี่ ราย
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อนหน้านี้นะคะ
มี ห้า ราย ใน ห้า รายเนี่ยแยกออกเป็นคนไทยที่มาจากต่างประเทศ สอง ราย
คนที่อยู่ในชุมชนแออัดหนึ่งรายแล้วก็พื้นที่เสี่ยงสองราย
ส่วนรอสอบสวนโรคว่าติดมาจากไหนเนี่ยมีทั้งหมดสิบรายนะคะ
รวมถึงมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นในวันนี้ เก้าสิบหก ราย
แล้วก็วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกทั้งหมดสามรายนะคะ

สำหรับผู้เสียชีวิต สาม ราย คือรายที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก
รายที่ สี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ เป็นชาวมาเลเซียอายุ อายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นผู้ชายนะคะ
อาชีพเป็นไกด์ไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าเขามีประวัติเสี่ยง
คือเดินทางไปทำงานอยู่ที่จอร์เจียระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคม
แล้วลูกทัวร์เป็นผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
พอกลับมาที่ไทยวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะยี่สิบเอ็ดมีนาคมเริ่มป่วย
พอ ยี่สิบเอ็ด เริ่มป่วย ยี่สิบเก้า มีนาคมไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
กรุงเทพมหานครมีอาการก็คือไอเหนื่อยออกซิเจนในเลือดต่ำ

ดังนั้นก็มีการส่งตรวจโควิด สิบเก้า ก็พบว่าติดเชื้อ
แล้วสองอาทิตย์ต่อมาอาการก็แย่ลงเรื่อย
พอมาวันที่ สิบสี่ เมษายนก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบห้า เป็นผู้หญิงชาวไทยอายุ สามสิบห้า ปี

มีโรคประจำตัวคือเบาหวานไขมันในเลือดสูง
แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาแบบต่อเนื่อง
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมมีอาการไอเหนื่อย
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนรับยากลับมาทานเองที่บ้านนะคะ
พอวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมก็กลับมาที่โรงพยาบาลอีกรอบนึง
รอบนี้พบอาการปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด
มีนาคมผลออกมายืนยันว่าติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็มีอาการเหนื่อยมากขึ้นอาการแย่ลง
มาเสียชีวิตวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบหก เป็นชาวไทยอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถรับจ้างขับรถแบ็คโฮนะคะมี
ประจำตัวคือความดันรวมถึงมีโรคอ้วน
แล้วก็มีประวัติคือภรรยาทำงานเป็นพนักงาน
ในร้านอาหารแถวสุขุมวิทย์
ซึ่งหลังจากที่ร้านปิดก็เดินทางกลับบ้านที่ปราจีนบุรี
เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม
หลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบสอง มีนาคมก็มีอาการไข้สูง แล้วก็ทอมซินอักเสบ
หลังจากนั้นก็รักษาที่คลินิกแต่ก็ไม่หาย
ก็มีเข้าไปรักษาที่คลินิกอีกประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
จนอาการไม่ดีขึ้นหมอก็เลยแนะนำนะคะ
ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
ก็ไปตรวจเมื่อวันที่ หก เมษายน
ตอนนั้นเนี่ยคืออาการก็ไข้สูงหน้ามืด
ก็ใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วก็มาเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะผู้ป่วยสะสมทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มีทั้งหมด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
กลับบ้านได้แล้วรวมแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ราย
แล้วก็มีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามสิบสาม ราย
ส่วนเสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะมีทั้งหมด สี่สิบหก รายค่ะ

กับคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล์ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่
วันนี้ตัวเลขลดลงนะคะ
เพราะว่าส่งดำเนินคดี หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คดี ตักเตือน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน

ด้วยเหตุเล่นพนันดื่มสุรายาเสพติดอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดคดีค่ะ